ข่าวต่อไปนี้นะทำให้ผมนึกถึงโฆษณารณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุทางถนน
เมื่อก่อนนี้คุณผู้ชมเคยได้ยินหรือเปล่าไม่รู้
จะกลับรถดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนว่ามีรถมาหรือเปล่า
มิฉะนั้นอาจเป็นเช่นนี้ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่ผมบอกผมนึกถึงโฆษณาดังกล่าวค่ะ
ถนนมหาวิทยาลัยตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชศรีมาจังหวัดนครราชศรีมา

รถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุเนี่ยครับเลี้ยวเลยเลี้ยวมาเลยโค้งมาเลยนะครับ
แล้วรถกระบะสีขาวก็แล่นมาทางตรงด้วยความเร็วพุ่งชนเข้าอย่างจัง
ร่างคนขับคนซ้อนกระเด็นครับได้รับบาดเจ็บทั้งคู่นะครับ
แล้วพบว่าแล้วพบว่าทั้งคู่อยู่ในอาการเมาด้วยครับ
ส่วนรถกระบะเสียหลักสิครับไปปีนขอบถนนฮะตกร่องนะครับร่องข้างถนน
สภาพรถพังเสียหายคนขับเป็นผู้หญิงนะครับได้รับบาดเจ็บกู้ภัย
นำตัวส่งโรงพยาบาลนี่ฮะ ตำรวจสพโพกลางตรวจสอบจุดเกิดเหตุครับแล้วก็นำคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วก็
ผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดนะครับไปประกอบสำนวนดำเนินคดีต่อไป

วัดใจนี่แหละแยกวัดใจภาพมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมฮะ
ถนนในตะบนมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
ครับคนขี่รถจักรยายนอาการสาหัสนะ

รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนิคมพัฒนา

เขาเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล
ทราบชื่อภายหลังคือนายประวิทย์ทัศกิจอายุสี่สิบปี
ส่วนคู่กรณีเป็นรถกระบะสีดำครับ
คนขับเป็นผู้ชายอายุยี่สิบปีเสร็จก็รอมอบตัวกับตำรวจ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่ารถจักรยายนขี่มาถึงที่สี่แยก
จังหวะนั้นรถกระบะสีดำก็ขับมาด้วยความเร็ว
ไม่มีใครชะลอไม่มีใครหยุดไม่มีใครเบรก
นายประวิทย์เนี่ยกระเด็นไปชนกับรถกระบะสีขาว
อย่างที่ผมนำสายตาคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่

ไปสอบปากคำแจ้งข้อหาขับรถประมาท
จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ